สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
หลายคนถามเข้ามาค่ะว่าไหนบอกฝนตกฝนตกแต่ทำไมอากาศถึงร้อนขนาดนี้
ตัวการอยู่ตรงนี้ค่ะหย่อมความร้อนรูปตัวแอลยังคงปกคลุมบริเวณตอนบนของประเทศนะคะ
และได้แผ่รัศมีตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศ
ทำให้ประเทศไทยในช่วงนี้มีอากาศร้อนถึง สี่สิบสาม องศา
จะจะรู้สึกร้อนมากกว่านั้นอีกค่ะคุณผู้ชมร้อนเหมือน สี่สิบหก องศาเลย
แต่ในบริเวณไหนค่ะที่ลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปะทะกับความร้อนนะคะ
ก็จะเกิดเป็นฝนฟ้าขนองขึ้นนั่นเองค่ะส่วนที่ประเทศอียิปต์ค่ะ
นักประดาน้ำได้ดำลงไปเอาอวนดักปลาตาข่ายดักปลากลับขึ้นมานะคะ
เพราะตะข่ายดักปลาเก่าเนี่ยเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ทำให้ปลาเข้าไปติดนะคะนอกจากนี้ยังเป็นอันตรายต่อนักประดาน้ำด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ทิ้งขยะลงทะเลนะคะไม่ว่าจะเป็นขยะประเภทใดก็ตาม
ช่วยกันรักษาธรรมชาติให้อยู่กับเราแบบนี้ไปนานนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ